คุณผู้ชมค่ะมากันที่พิธีกรหนุ่มหล่อเป๊กเปรมมณัฐกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เจอกี่ทีกี่ทีต้องถามเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องทายาท
เป๊กเมื่อไหร่จะมีเบบีสักทีนะคะคนถามก็ถามด้วยความเป็นห่วง
คนถูกถามก็กดดันเข้าไปสิเนาะคือทางหนุ่มเป๊กเองก็ยืดอกยอมรับเลยนะคะ
แต่มันไม่มีวี่แววจะมาสักทีอะค่ะต่างคนก็ต่างรออยู่
ตอนนี้ทำทุกทางเลยทั้งพบแพทย์พบหมอดูด้วย
ทำมาหมดแล้วเรียกว่ารออย่างมีความหวัง
ซึ่งเป๊กเองก็ยอมรับนะคะเวลาถูกถามเรื่องลูกบ่อยเนี่ยมันก็เกิดความเครียดนะ
แต่ก็พยายามที่จะไม่เครียดด้วยการหากิจกรรมคลายเครียดค่ะ
ไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรแบบนี้มันช่วยได้นะ
ส่วนเรื่องของเพศลูกเนี่ยเป๊กบอกเลยว่าหญิงหรือชายขอให้มาเถอะได้หมด
ด้านภรรยาตอนนี้นะคะโอ้โหเดินสายมู
ขอพรขอโชคลาภรวมไปถึงขอลูกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็รับพลังทำพลังบุญรอลุ้นเรื่องของลูกอยู่
พร้อมบอกว่าให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่ของตัวเองด้วย
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงหนุ่มเป๊กกันหน่อยค่ะ
ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ก็น่าจะทุกวิถีทางละยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้
แล้วก็เพศชายเพศหญิงอะไรยังไงผมว่าได้หมดเลย
เพราะว่า มันมันก็ ลองกันมาระดับหนึ่งแล้วที่จาก
จากที่เครียดจนมองของคนเครียดว่ามีลูกไม่ได้
จนสุดท้ายแล้วมันมาตกที่เราแล้วหรือนี่
ก็เลยรู้สึกเออมันก็เริ่มเครียดนะแต่ถ้าเครียดก็ไม่ได้อีก
ฉะนั้นก็ทำวิธีให้มันหายเครียดได้ไงบ้าง
ก็ต้องพึ่งจากทางธรรมะบ้าง ให้ ถ้ามันจะเป็นแบบบุญมี
แต่กรรมบังอยู่จะทำยังไงให้กรรมหายไปก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญ
แล้วก็ถ้าจะทำให้ภาวะจิตใจไม่เครียดทำยังไง
ก็ต้องไปเที่ยวให้มันลืมเรื่องเครียดเท่านั้นเอง
ผมว่าก็ใช้วิธีนี้ในการช่วยจริงก็ไม่ได้มีอะไร
เชื่อว่าเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรแต่แค่รู้สึกว่าเขาอยากให้เรามี
เขาก็ถามว่ามีหรือยังคืออยากให้เราพูดว่ามีแล้วติดแล้วสักที
ผมก็อยากรอคำนั้นเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็พยายามทำหลายวิธี
อ่ายังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วย
เอาจริงนะถ้ายิ่งเครียดเนี่ยเขาบอกว่าจะยิ่งมาช้า
ต้องแบบผ่อนคลายสบายอย่างที่เขาทำมาถูกแล้ว
พากันไปเที่ยวต้อนรับความสุขกันให้เต็มที่เดี๋ยวเบบีมาไม่มีเวลาไปเที่ยวนะเออ